จะเป็นเกมเมอร์ที่สร้างรายได้และสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเกมเมอร์หรือว่านัก cast เกมเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพ ติดหนึ่งใน ห้า ของอาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝันด้วยนะครับ ดังนั้นติดตามรายละเอียดเรื่องของการพัฒนานี้ได้จากรายงานของเราฮะ
โลยีในยุค สี่จุดศูนย์ ประกอบกับหน้าจอเครื่อง ฉีกกฎการนั่งเล่นเกมหน้าจออยู่กับที่ สร้างความสนุกสนานไปพร้อมกับการออกกำลังกายค่ะ ในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้นะคะ เกมเป็นมากกว่าเกมค่ะ
เพราะยังนำเทคโนโลยีที่เสมือนจริงนะคะ

และยังสามารถช่วยแก้ปัญหาและวางแผนให้กับเราได้อีกด้วยค่ะ
อย่างกวินยอมรับว่าเคยเป็นเด็กติดเกมมาก่อน
แต่ปัจจุบันหันมาปรับวิธีการเล่นวันละ ห้าถึงหก ชั่วโมง

มองเห็นประโยชน์จากการเล่นเกมที่ช่วยฝึกสมาธิ
วางแผนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า

ทำให้อนาคตอยากเป็นเกมเมอร์หรือแคสเกม

เราเล่นเกมจนเป็นอาชีพแล้วเก่ง

ผู้ติดตามนี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ
ถ้าเกิดเราเล่นมีฝีมือและฝึกฝนดี

มันสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะครับ
ที่เริ่มเล่นเกมตั้งแต่อายุ หก ปี
แม้จะโดนผู้ปกครองดุเรื่องเล่นเกม
แต่ปัจจุบันกลับได้รับการส่งเสริม
เพราะมองเห็นข้อดีจากการเล่นเกม
โดยเฉพาะการส่งเสริมเรื่องภาษา
เวลาคุยศัพท์กับคนต่างชาติอะไรพวกนี้ครับ
เวลาเราคุยเราก็แบบในเกม

เวลาทำอาชีพพวกขายของก็ได้ครับ

แล้วก็คุยกับคนต่างชาติได้รู้เรื่องมากขึ้นครับ
การเล่นเกมมันก็ฝึกเด็กไปเรื่อยครับ

มันก็สามารถหารายได้เข้ามา
เข้ามาช่วยในชีวิตหรือว่าเป็นอาชีพอะครับ
เวลาเล่นเกมอะครับเราก็สนุกเพิดเพลินกลับมา
แล้วก็มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นในสังคมออนไลน์ครับ
อดคล้องกับผลสำรวจในวันเด็กปี สองพันห้า
ของบริษัทอเด็กโก้ประเทศไทย
ที่พบว่าเกมเมอร์หรือนักแคสเกม
เทรนด์อาชีพใหม่มาแรงที่เด็กไทยสนใจ
เพราะใช้ความชอบในการเล่นเกมมาประกอบอาชีพ
สร้างรายได้และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและเกมระบุว่า
ยุค สี่จุดศูนย์ เป็นยุคของเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาท
และเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศไทย
ในอนาคตอาชีพใหม่จะเกิดขึ้น

ถูกไหมครับเพราะเรากำลังเข้าสู่ยุคของยุคดิจิทัล

โดยเฉพาะเด็กที่เกิดในหลัง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

เพราะฉะนั้นเกมหรือว่ากีฬาพวกนี้

เขาเติบโตมาแล้วเห็นเทรนด์ต่างเหล่านี้
ในยุค สี่จุดศูนย์ เด็กสมัยใหม่
นอกจากจะแบ่งเวลาในการเล่นเกมเพื่อความสนุกสนานแล้ว
ยังรู้จักหน้าที่ใส่ใจคนรอบข้าง
อดคล้องกับคำขวัญในวันเด็กปี สองพันห้า
รู้คิด รู้ทัน สร้างสรรค์เทคโนโลยีค่ะ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน